ไปที่จังหวัดพยาวกันบ้างนะครับไปดูต้นสิบสองปันนาเขาบอกว่าแทงช่อออกมา
ดูสิ คล้ายกับอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย แบบนี้ไม่ต้องเดา นี่แหละเขาบอกว่ามันคล้ายพญานาคจริงๆครับต้นสิบสองปันนาต้นเนี้ยปลูกอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่สองสองสี่หมู่ที่เก้า พญานาค
ตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ทำไมบ้านเลขที่มีแอดเสียงอะไรด้วย
มันเป็นหมู่บ้านชื่อลงท้ายแอนแอ
หมู่บ้านอะไรแอดไม่มี
นายสาคอนมอนแก้วอายุสี่สิบแปดปีเจ้าของบ้าน

อะไรแอดแอด ฉันว่าเสียงกบข้างบ้านแล้วแหละแอดแอดเนี่ย
ปลูกต้นสิบสองปันนามาสิบปีแล้ว

บอกว่าทุกปีเนี่ยจะออกดอกชูช่อออกมาเป็นปกติ
แต่ปีนี้มีช่อหนึ่งแทงออกมาเนี่ย

เขาก็คิดว่ามันต้องเป็นปีที่ดี
เป็นปีที่นำโชคนำลาบมาให้หรือเปล่า
งวดนี้เขาก็เตรียมแล้วเตรียมเงินส่วนหนึ่งเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวจะจัดเลยลอตเตอรี่เดี๋ยวจะจัดนะ
แต่รอก่อนตอนนี้เอาที่แบบ

นะแล้วเขาบอกว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เขาตั้งใจจะซื้อเอาไว้
แต่อย่างนี้ยังไม่บอกหรอกว่าซื้ออะไรบ้าง
เดี๋ยวรอก่อนเพราะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
เออมันยังมีเวลาตัดสินใจ

แอดแอดอะไรอีก
ดิฉันก็ซื้อไว้หนึ่งคู่แล้ว จริง นี่

ใครจะโชคดีก็ขอให้โชคดีละกัน